เรื่องนี้นี่พอดูปุ๊บก็กลัวเหมือนกันนะคุณ
เพราะว่าดิฉันเชื่อเลยหลายคนจ้างแม่บ้าน
จ้างผ่านทางแอปออนไลน์ให้มาทำความสะอาดบ้านเป็นรายครั้ง
แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นด้านหลังของเราค่ะ
โอ้โหเป็นโจรในคราบแม่บ้าน
นี่คนที่จ้างบอกว่าโอ้โหแจ็คพอร์ตในครั้งที่
ถูกต้อง เพราะว่าหกครั้งที่ผ่านมาไม่ขโมยนะ
ใช่ แต่ว่าครั้งที่เจ็ดเจอแจ็คพอร์ตฮะ
นี่ไงเอาแอร์พอร์ตไปหูฟังคุณผู้ชม
มันก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะนี่นี่นี่นี่คือ AirPods ค่ะ
ขโมยไปแล้วเอ้าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
เขาใช้วิธีการตามหาใช้เทคโนโลยีในการตามหา

โจรจงรู้ไว้นะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีช่วยกันตามหาได้นะฮะ
ใช่ค่ะโอ้โหถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเอาไปแล้วจะรอด
ไม่ใช่เลยดูสิทางไอ้กล่องเก็บแอร์พอร์ตเนี่ย

ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวยุวดีวุฒศรีค่ะ
เป็นชาวร้อยเอ็ดคือได้รับแจ้งจากผู้เสียหายนะ
ตำรวจที่สนสุธิศาลเนี่ยเขาเป็น ผู้เสียหายนะ
เขาบอกว่าเธอเนี่ยอยู่คอนโดอยู่ในซอยรัชดาพิเศษสิบแปด
เมื่อวันที่ ห้า เมื่อวานนี้ค่ะ ก็ใช้แอปชื่อดังเลย

แล้วตัวผู้หญิงคนนี้แม่บ้านคนนี้นางสาวยุวดีนะ
ก็มาถึงช่วงบ่ายก็ทำงานเสร็จจนสี่โมงเย็น
ทีนี้พอกลับไปเนี่ยทางฝั่งเจ้าของคอนโดเองเจ้าของห้องเนี่ยนะ
เขาก็ตรวจสอบดูว่าในคอนโดเขามีอะไรศูนย์หายไปบ้าง
อ้าวนี่ไง AirPods Pro แปดพัน กว่าบาทเนี่ยหายไป
เลยโทรแจ้งตำรวจที่สนสุธิศาลค่ะ
ทีนี้การที่จะปฏิบัติการเพื่อตามล่าแอร์พอร์ตคืนมา
ตำรวจเขาก็ต้องใช้ฟีเจอร์คุณผู้ชม
ใครที่ใช้ ไอโฟน อยู่จะรู้นะ ไอโฟน ไอแพด เนี่ยมันมีฟีเจอร์มีแอปตัวหนึ่ง
คือไฟล์ My iPhone มันสามารถตามหา device หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ
ที่มีการเชื่อมต่อกับ ไอโฟน ไอแพด ได้นี่แหละค่ะมันหาพิกัดได้
แล้วก็รู้เลยว่าหูฟังนี้อยู่ตรงคอนโด
แถวรัชดาระหว่างซอยสี่กับซอยหกค่ะ
เจ้าหน้าที่นี่เขาตามไปเลยนะ ตามไปจนไปเจอตัวเนี่ย ครับ
แม่บ้านคนนี้ ยืนอยู่ตรงลานจอดรถคอนโดค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็เห็นแล้วแหละผู้เสียหายแจ้งตำหนิรูปภัณฑ์สันธารต่างๆของแม่บ้านเอาไว้
แล้วพอเห็นว่ามันตรงกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขอตรวจค้นหน่อย
ไปเจอแอร์พอร์ตอยู่ในกระเป๋าสะพายสีดำของแม่บ้านคนนี้
ทีนี้ตำรวจเอาตัวแม่บ้านคนนี้นะมามาสอบปากคำเลย
ซึ่งสอบไปสอบมาตัวแม่บ้านก็บอกว่าเออ
ก็เอามาจากผู้เสียหายจริงขโมยมาจริง
ทีนี้ก็เลยต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาโดนเรื่องของการลักทรัพย์นะคะ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สนสุธิศาล
ก็คือที่ อุปกรณ์ตัวนั้นน่ะ มันก็เลยยืนยันได้ว่านี่ไงคือของฉันจริง อุปกรณ์
มันจะมีเสียงเตือนขึ้นมาแล้วบอกให้รู้เลย
ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะบอกว่าปกติจ้างแม่บ้านผ่านทางแอปนี้ตลอดเลย

แต่ว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่เจ็ดปรากฏว่าแม่บ้านคนเดิมลาฮะ
แล้วนี่เราก็เลยถามทางผู้เสียหายไงว่าเอ๊ะเวลาที่ให้แม่บ้านมาทำอย่างนี้ตัวคุณไม่อยู่เหรอ
ตัวคุณไปไหนซึ่งผู้เสียหายบอกว่าจริงก็อยู่ค่ะอยู่แต่อยู่ในห้องนอน
คือในคอนโดพอเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะเป็นห้องนอนแยกอีกทีนึงไงคุณผู้ชม
ดังนั้นก็เลยเตือนไว้เลยค่ะไม่ใช่แค่คอนโดนะบ้านทาวน์เฮาส์หรืออะไรใดๆก็ตาม
ถ้าเกิดมีการจ้างแม่บ้านออนไลน์เนี่ยบางทีเราก็ต้องสอดส่องดูแลด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็พยายามเช็คของให้ดีแล้วก็พยายามแบบอย่าไว้ใจเยอะค่ะ
ถ้าถ้าสมมติว่าเออแม่บ้านคนไหนดีก็ให้เรียกคนเดิมดีกว่าอย่าอย่าแบบไปเรียกคนอื่นอย่าเอาคนอื่นที่แบบที่เราไม่ไว้ใจ
เอามาค่ะ
บอกว่าตอนที่ออกมานะจะค้นหาแอร์พอร์ตเนี่ย
เพราะว่าแอร์พอร์ตจริงของเธอมีสองอัน
อันแรกที่เธอใช้เป็นประจำเนี่ยมันแบตหมด
เธอก็เลยจะหาอีกอันหนึ่งเอ๊ะหาอีกอันหนึ่งหาไม่เจอ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมย้ำเตือนเลยนะ
ถ้าเกิดจะใช้บริการแบบนี้ใช้บริการแม่บ้านได้ค่ะ
แต่เราเก็บพวกข้าวของมีค่าของเรา
ใส่ไว้ในที่ที่แบบเป็นที่ล็อกกุญแจได้หรือใส่ไว้ในเซฟก็ได้
ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีอย่างน้อยเราจะได้สบายใจจะได้อุ่นใจ
ไม่ต้องมาพวงหน้าพวงหลังเอ๊ะของฉันจะหายไหม

ผู้เสียหายก็แนะนำบอกว่าควรเรียกใช้คนเดิมที่เราไว้ใจนะฮะ